วันนี้น้องเขาฝันเป็นจริง

อย่าออกมาอย่าอย่า

นี่แหละครับน้องเพลสนะครับหรือว่าเด็กชายพักขพงศ์มีศรี
เนี่ยกำลังยืนรอไอดอลในฝันของตัวเอง

ให้กำลังใจในระหว่างที่รอนะครับ
ทีนี้ที่เห็นอยู่นะคือพ่อของคุณหนุ่มกะลานะ
พามาเองเลยคุณพ่อเป็นคนที่คุยกับน้องกับคุณพ่อน้องใช่ไหม

เป็นคนเชื่อมไงเชื่อมความสัมพันธ์ของเด็กน้อยคนหนึ่ง
ที่มีความฝันอยากจะเจอศิลปินในดวงใจก็คือคุณหนุ่มกะลา
แล้วได้เจอแล้วจริงนะครับอาการน้องโอ้โหแน่นอนดีใจอยู่แล้วล่ะครับ
แล้วในช่วงที่เจอ น้องเฟรสแกไม่รอช้าปรีเข้าไปเลย

พี่หนุ่มเองก็ต้องอ้าแขนกอดอย่างอบอุ่น
สร้างความยินดีของคุณพ่อของน้องเขาก็มาเหมือนกัน
คุณพ่อพงศักดิ์ซึ่งเป็นพ่อของน้องเพล

พูดถึงคุณหนุ่มด้วยบอกว่าโอ้ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่มกะลา

ไม่ใช่แค่บอกรักแฟนเพลงตอนออกทีวีนะ
เบื้องหลังพี่หนุ่มก็ดูเอ็นดูน้องเพลสมากๆเลยนะครับ
คือเป็นเด็กคนหนึ่งที่ได้รับกำลังใจ
แล้วก็ฝึกฝนตามที่ใจตัวเองรัก
อยากจะเป็นศิลปินเหมือนพี่หนุ่มกะลาอะไรแบบนี้ครับ
เพลงที่ชอบไปด้วยบอกสักคำอะ นี่ไหนคุณชนะร้องสิ
แค่เธอบอกว่ารักสักคำจะได้ไหม
ถ้าไม่ชอบอะไรก็ด่าก็ยังดี
ด่าได้แต่อย่าแรง
หมายถึงด่าผมนะอย่าไปด่าคนอื่นเขา
เอาไป ลองฟัง บรรยากาศกันหน่อยกับในช่วงที่แบบแต่น้องน่ารักจังเลยค่ะ
เป็นเพลงของน้องเพลสที่เขาอยากจะ ร้องไปลองฟังหน่อยฮะ ใช่

ขอบคุณไทยรัฐทีวีครับ ที่ให้เพชรได้เจอพี่หนุ่มกะยาครับ
ที่ให้ได้เพชรไปร้องเพลงครับ
ไปย้องเพลงด้วย เมื่อกี้น้องเขาร้องเพลงขอบคุณไทยรัฐ
นะ ขอบคุณไทยรัฐมากเลยขอบคุณไทยรัฐมากเลยนะครับ ไหนร้องยังไง
ร้องแบบสไตล์ของพี่หนุ่มกะลา โอ้ น่ะประมาณนั้น
น้องได้ร้องเพลงน้องว่าอย่างนี้ เราเองก็ดีใจนะน้องใบตองคุณชิสา
ที่เป็นเป็นสื่อกลางนะเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้น้องเพรสเนี่ยฝันเป็นจริงได้เจอกับพี่หนุ่มกะลานะครับ
แสดงความยินดีด้วยแล้วก็ขอให้น้องสู้ต่อไปตั้งใจฝึกฝน
โตมาจะได้เป็นศิลปินเผื่อได้โตมาแล้วได้ฟิเจอร์ริ่งเพลงกับพี่หนุ่มกะลา

ค่ะเด็กเดี๋ยวนี้โตไวความสามารถก็เก่งกาจด้วย
ถูกต้องเนาะก็คือเด็กก็จะมีไอดอลในดวงใจเราจะได้มีแบบการทำตามความฝันต่างๆได้
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเพลสด้วยนะครับ